คุณผู้ชมครับในเรื่องของการเมืองถึงแม้ตอนนี้ตัวนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับ
ยังไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบอย่างที่หวังใจเอาไว้นะครับ
เพราะว่าปัญหาถาโถมเข้ามามากมายเหลือเกิน
แต่ว่าณวันนี้ก็มีเรื่องครับที่ทำให้สามารถยิ้มออกได้บ้างแล้วก็ฮือฮากันไป
เพราะว่าเขาไปช่วยแม่ค้าไปซื้อลอตเตอรี่มาก่อนหน้านี้
เลขสามศูนย์สุดท้ายวันนี้พอออกมาก็กลายเป็นผู้โชคดีครับ
ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวกันไปนะฮะถึงแม้จะมีความโชคดี
แต่สุดท้ายแล้วเรื่องนี้จะจบอย่างไรกับเรื่องของการเมืองไทย
วันนี้เอาสีสันมาฝากติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
บนความวุ่นวายปูดเสียนเวียนกล้าวของทีมพิธาลิ้มเจริญรัฐว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบพรรคก้าวไกล
กับสารพัดปัญหาที่ฝ่ายตรงข้ามพยายามยัดเยียดมาให้
เพื่อสกัดไม่ให้ไปถึงฝั่งฝันทั้งที่ชนะการเลือกตั้งมาอย่างขาวสะอาดนั้น
แต่ในเรื่องเลวร้ายที่ประดังประเด็เข้ามาก็ยังมีความโชคดีปะปนอยู่
เมื่อเทพธิดาแห่งโชคลาภยืนอยู่เคียงข้างเขาและได้มอบรางวัลปลอบใจมาให้
แม้จะไม่มากแต่ก็สร้างเสียงฮือฮาให้กับกองเชียร์ได้ไม่น้อย
เพราะเมื่อผลการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้า
ปรากฏว่าทีมพิธาผู้ที่ประกาศตัวว่าเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ
ถูกเลขท้ายสองตัวหมายเลขสามศูนย์ได้เงินมากินโน่ส้มและช็อกมิ้นแบบขำสี่พันบาท
จากรางวัลเลขท้ายสองตัวที่ไปช่วยอุดหนุนแม่ค้ามาสองใบตอนลงพื้นที่ขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดลำพูน
แม้จะได้รางวัลมาเป็นน้ำจิ้มเล็กให้ชุ่มชื่นใจแต่จะดีใจจนเพิดเพลินไม่ได้
และบัญชีของพิธาก็เป็นที่จับตามองของพวกนักร้องที่ต้องการจะรู้ว่า
ยังจะมีประเด็นอะไรให้หยิบฉวยมาเล่นงานได้เพิ่มเติมอีกไหม
ขณะที่นักการเมืองคนอื่นทยอยส่งบัญชีทรัพย์สินจนเกือบครบหมดแล้ว
บางคนรวยเหลือเชื่อมีทรัพย์สินเกือบหนึ่งร้อยล้านบาท
แต่ที่น่าสนใจก็คือการทำใจใหญ่ให้คนอื่นนั้นยืมทรัพย์สินเกือบทั้งหมดของตัวเองไปลงทุน
โดยที่เรื่องแบบนี้ไม่มีนักร้องคนไหนรู้สึกเอ๊ะแม้แต่คนเดียว
ถึงตอนนี้คำถามที่ประชาชนส่วนใหญ่สงสัยมากก็คือ
ทำไมการขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของนายพิธาถึงได้มีอุปสรรคมากมาย
คำตอบที่ได้ลองไปฟังจากปากของนักวิชาการที่ติดตามการเมืองอย่างใกล้ชิด เพราะสวเข้ามาเกี่ยวข้องไม่มีประโยชน์อะไร อาจจะมีประโยชน์ในการข่มขู่ อาจจะมีประโยชน์ในการคาไว้เนี่ยเหมือนเอาขาไปขัดขัดขัดทุกวันเนี่ยขัดขัดขัดมึงต้องได้สามร้อยเจ็ดสิบหกขัดขัดขัดมึงต้องได้สามร้อยเจ็ดสิบหกแต่มันยิ่งทำให้บ้านเมืองมีปัญหาภายหลังการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยไอ้ปัญหาทั้งหมดที่เราเห็นมันไม่ใช่เรื่องประหลาดอย่างที่ผมบอกครับ มันเกิดขึ้นได้เพราะว่า
เกิดปัญหาในวันนี้ เมื่อกติกายังเต็มไปด้วยค่ายกลดึงหลักกฎหมายมาใช้จัดการเฉพาะฝ่ายตรงข้าม
ไม่ได้ทำให้ประชาชนสูญเสียความเชื่อมั่นและศรัทธาต่อระบอบประชาธิปไตยตรงกันข้าม
กลับทำให้ประชาชนรู้สึกโกรธเกลี้ยวต่อความไม่เป็นธรรม
อาจนำไปสู่การสูญสิ้นศรัทธาและความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมก็ได้
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน